บริเวณรอบอนุสวรีชัยสมรภูมิ
จะมีคิวรถตู้อยู่เป็นจำนวนมาก

ไม่ว่าจะเป็นหัวหินพัทยาลบบุรีนครสวรรค์
ทำให้บริเวณนั้นค่อนข้างแออัดนะคะ

เป็นคณะทำงานจัดระเบียบรถตู้โดยสาร

สถานีขนส่งทั้งสามจุดนะครับ
โดยจะเริ่มทดลองย้ายก่อนประมาณปลายเดือน
กันยายนแล้วก็ย้ายจริงประมาณเดือนตุลาคมนี้ครับ

สาธารณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ

ซึ่งตามแผนการจัดระเบียบรถตู้โดยสาร

ที่วิ่งให้บริการเส้นทางระหว่างจังหวัด
ระยะทางไม่เกินสามร้อยกิโลเมตร

ไปให้บริการที่สถานีขนส่งครับ

รองผู้บัญชาการกองพลทหารมาที่๒

จัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะยืนยันว่า

จะย้ายผู้ประกอบการรถตู้โดยสารทั้งหมด
๔๒๐๕คัน

ผู้โดยสารกรุงเทพทั้งสามแห่งครับ

จำนวนกว่า สองพัน คันจะย้ายเข้ามา
ในบริเวณสถานีขนส่งหมอชิด
ขณะที่รถตู้โดยสารสายใต้ก็ย้าย
ไปจอดที่สถานีขนส่งสายใต้ราชชนนานี

ก็จะย้ายไปจอดที่สถานีขนส่งเอกมัย
จำนวนประมาณห้าร้อยสี่สิบคันครับ

ก็จะมีการขอความร่วมมือนะครับ
ให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมกรเนี่ย
จัดรถเมย์ปรับอากาศจำนวน สิบห้า คัน
วิ่งรับส่งผู้โดยสารจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ไปยังสถานีขนส่งโดยสารทั้งสามแห่งนะครับ
และในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ก็จะประกาศร่วมกันกับผู้ประกอบการรถตู้โดยสาร

ก่อนจะทดลองย้ายการให้บริการในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน
และย้ายจริงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ครับ